สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
สวัสดีวันจันทร์ค่ะ สัปดาห์ที่สองของปี
ถูกต้องเร็วนะแป๊บ
เอาเรื่องแรกก่อนเลย ข่าวดีมากเลยนะคะท่านท่านผู้ชมของข่าวใส่ไข่คะ
เนื่องจากว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้า
จัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาว
ตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาถึง สิบเอ็ด มีนา
เลิมพระเกียรติพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี

จัดทำเป็นสคสสำนักพระราชวังจัดจำหน่ายชุดละ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะพลโทสันเสริญแก้วกำเนิด
ศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า
หน่วยราชการในพระองค์จัดงานฤดูหนาวภายใต้ชื่อ
อุ่นไอรักคลายความหนาวณลานพระราชวังดุสิต
และสนามเสือป่าระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบเอ็ด มีนาคมปีนี้นะคะ
เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและแสดงความสำนึก
ในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี
โดยมีลักษณะงานแบบย้อนยุคโดยแบ่งเป็นสามโซนค่ะ

จัดแสดงนิทัศกาลและกิจกรรมสยามประชารำลึก
นำเสนอพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจ

จัดร้านค้าในพระบรมวงศานุวงศ์และร้านค้ารับเชิญ
เช่นงานศิลปาชีพเก้าสิบ

ร้านของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก

ร้านอาหารและร้านค้าในแนวคิดใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารสืบสานชุมชนวิถีไทย โดยจะจัดซุ้มร้านอาหารไทยโบราณที่มีรสชาติอร่อยประมาณ สามสิบ ร้านค่ะ
ท่านนายกเปิดเผยว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้

จัดพิมพ์เป็นบัตรสคศสีภาพหนึ่งชุด

ผู้สนใจในราคาชุดละ เก้าสิบเก้า บาท
จะนำรายได้ไปช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้เช่นเดียวกันนี้
ทั้งนี้นะคะสามารถจะติดต่อสอบถามรายละเอียด
และหาซื้อได้ที่สำนักพระราชวังค่ะ

เดือนหนึ่งเต็มเลยอะค่ะ

ต้องบอกว่าเป็นสถิติของการหนาวที่แบบสุดเลยทีเดียว
ไม่รู้ว่าอากาศมันเป็นอะไรกันบ้าง

ที่สหรัฐอเมริกากับแคนาดา

สำนักข่าวต่างประเทศรายงานเมื่อวานนี้นะคะ

ซึ่งมีทั้งหมดหนึ่งร้อยล้านคน
ยังคงจะเผชิญสภาพอากาศหนาวจัดแบบสุดคั่วกันเลยทีเดียว

ตั้งแต่ก่อนตั้งแต่คริสต์มัสนะฮะอืม
แล้วก็เมื่อเกิดพายุหิมะแผ่ปกคลุมพื้นที่ชายฝั่งตะวันออกของสหรัฐ
เมื่อวันที่ หก มกราคมตามวันเวลาท้องถิ่นทำให้อุณหภูมิเย็นจัดติดลบทำลายสถิติต่อเนื่องกันเลยทีเดียว
หลังเกิดสภาพอากาศหนาวเย็นมาตั้งแต่ช่วงคริสต์มัสที่ผ่านมา
แล้วก็ทำให้พื้นที่ทางใต้ของอย่างรัฐฟอริดานี่นะ
ที่ปกติเนี่ยเป็นเมืองร้อนแดดจ้าเนี่ยก็ยังกลับกลายมีหิมะตกในรอบเกือบ สามสิบ ปีอะ
ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยเหมือนเอนิโน่ไหมอย่างนี้ประมาณนั้น
รายงานข่าวระบุบริเวณที่อากาศหนาวเย็นมากที่สุดนะฮะอยู่ที่เมาท์วอชิงตัน

ยอดเขาขนาดสูงเหนือระดับน้ำทะเลนะ หกพันสองร้อยแปดสิบแปดจุดสอง ฟุตนะฮะ
ซึ่งก็เป็นยอดเขาสูงที่สุดในภาคตะวันออกเชียงเหนือของสหรัฐ
โดยวัดอุณหภูมิติดลบอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
แต่ช่วงที่มันมีกระแสลมพัดแรงแล้วก็ปะทะแบบว่า

มันทำให้สภาพอากาศหนาวเนี่ยจัดเป็นประวัติศาสตร์เลย
อุณหภูมิติดลบ เก้าสิบสาม องศาเซลเซียส

มันเรียกได้ว่าถึงขั้นเป็นจุดที่สภาพอากาศหนาวที่สุดในโลกเลยทีเดียวก็ว่าได้นะคะ
แล้วก็มีหนาวนะที่เมืองอาร์มสตรองรัฐออทาริโด
แล้วก็ที่ประเทศแคนาดาด้วยเช่นกัน
หลายพื้นที่ทั่วตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐเนี่ยนะแล้วก็แคนาดาเนี่ยเผชิญความหนาวติดลบแบบ ยี่สิบ องศาฟาเรนไฮต์
ไปจนถึงลบยี่สิบเก้าองศาเซลเซียสกันเลยทีเดียวครับ
ตอนนี้สำนักงานสภาพอากาศแห่งชาติของสหรัฐเนี่ยนะ
เขาคาดการณ์ว่าอุณหภูมิมันคงจะยังต้องติดลบในระดับความหนาว

จนถึงวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่แปดมกราคม
ตามเวลาท้องถิ่นเนื่องจากมวลอากาศเย็นจัดทางคั่วโลก
ยังแผ่คลุมอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียว
และยังระบุแล้วนะคะว่ามีผู้เสียชีวิตนะจากสภาพอากาศหนาวจัดสุดขั้วเนี่ยนะรวมแล้ว สิบเก้า คน
แล้วก็ยังมีข้อมูลนะในวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะ
มีเที่ยวบินล่าช้าทั้งเข้าทั้งออกเนี่ยนะ
ในสหรัฐมากกว่า สามพันสี่ร้อยยี่สิบ เที่ยวบินกันเลยทีเดียว
ผลพวงอันนี้มันก็เลยทำให้เกิดแบบว่า
ทั้งโรงเรียนนะสำนักงานธุรกิจนะ
ที่เขาเปิดแบบว่าหลายร้อยแห่งมากเนี่ย
ต้องปิดตัวลงนะฮะ

ทั้งเหนือแล้วก็ใต้ด้วยมันไปหมดเลยนะ
มีรายงานว่าก่อนหิมะจะเข้าเนี่ยนะ

ไข่นมอะไรอย่างนี้นะ
จนกระทั่งแบบว่าตลาดวายไปหมดเลย

น้ำทะเลอุ่นกว่าบนพื้นดิน

จึงเจอพื้นดินที่ติดลบ

ถ้าคุณผู้ชมเคยดูภาพยนตร์เรื่อง
เคยดู กับร้อยสิบสอง

ภาพมันเป็นอย่างตอนนี้เลยดู

เป็นน้ำแข็งเกาะ

ไอน้ำเกาะเป็น เป็นลมเป็นตามแรงลมเลยตามแรงลมเลยคือแข็ง เป็นน้ำแข็ง

แล้วเนี่ยคือเมืองก็จะเป็นอย่างนี้มีแต่หิมะอย่างนี้

อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศโลก

ใกล้แล้วใกล้แล้วที่ภาพที่เราเห็นเมื่อกี้นี้

ว่าจินตนาการเขาไม่ได้มาจากใช่
สิบปีได้มั้ยอันนี้ ตอนนั้นรู้สึกว่าไม่ไม่จริงหรอก
ใช่หรือมันเวอร์ไปเปล่าอะไรอย่างนี้

ตอนที่ฉันอยู่ลบเจ็ดตอนนี้ลบยี่สิบกว่า

มีมีหนึ่ง องศา ยังหนาวอยู่นะฮะ

เรื่องนี้เป็นเรื่องของพยาบาล
ซึ่งเป็นเหตุเกิดขึ้นที่
เรียกว่าโรงพยาบาลเสริมสร้างสุขภาพตำบลแห่งหนึ่ง

สุดช้ำผู้ใหญ่ต้นสังกัดกลับมาตำหนิอีก
บอกว่าดูแลผู้ป่วยได้ไม่ดี

เผยแพร่ภาพคลิปวงจรปิดนะครับ
ชีวิตหมอแล้วก็พยาบาลของโรงพยาบาล

วันนี้เนี่ยดูดิฮะไอ้นี่นะฮะไอ้คนนี้เนี่ยนะครับ
เนี่ยนะฮะ นี่นุ่ง สติไม่ดีแล้วล่ะ
เขาบอกวันนี้ภรรยาของเขาเนี่ยนะฮะโดนชายนุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวบุกเข้ามาจะทำไม่ดีไม่ร้ายในขณะเข้าเวรรักษาพยาบาลในวันหยุด
ทั้งนี้โชคดีนะครับที่ภรรยาเนี่ยล็อกประตูห้องทำงานทันแล้วก็หนีออกมาจากทางประตูหลังได้
และตำรวจเนี่ยนะครับมาทันเวลาจับชายคนนั้นเอาไว้ได้นะครับ
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกหนีไม่ทันอะไรจะเกิดขึ้น
ประเทศไทยนะครับความปลอดภัยอยู่ที่ไหนความปลอดภัยอยู่ที่สองขาเหรอ

เหมือนที่โดนตำหนิเพราะอะไรคนนี้เขาเป็นคนไข้เหรอ?

ขณะที่แฟนเพจเฟซบุ๊กนะฮะของหมออนามัยนะครับ
ก็ได้มีการโพสต์ระบุว่า
หลังจากแอดทราบว่ามีเหตุการณ์ซ้ำซากแบบนี้อีกแล้ว
ซึ่งเกิดขึ้นที่บางกลวยนนทบุรี
จังหวัดใกล้กระทรวงทั้งนี้นะฮะ
หลังจากแอดได้โพสต์ภาพเรื่องนี้เข้าไปเรื่องนี้เข้าไป

รวมทั้งแชร์ข่าวนะฮะเข้าไปในกลุ่มไลน์ด้วย

ก็มีผู้บริหารของจังหวัดคนนึงเนี่ย

ออกมาตำหนิในกลุ่มไลน์ทั้งกลุ่มเลย

ผู้บริหารอาจจะหัวเสียเรื่องดราม่า

แต่จะมาหัวเสียเรื่องมาตรการปลอดภัยของลูกน้องไม่ได้นะครับ

ชาร์จแบตก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
คนละเรื่องนะ
โอเคก็เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนะครับ
แต่วันนี้เนี่ยก่อนจะปิดเบรกมีข่าวสำคัญ

มีเป็นวันเกิดนะฮะของบุคคลท่านหนึ่ง

ขอบคุณค่ะเมื่อเมื่อวานนี้ค่ะ

ครับผมอยู่กับข่าวใส่ไข่ไปอีกร้อยปี

ผิวน่ารักมากเป็นสีเดียวกับทางเค้กที่เรา
ช่างแบบว่ามันอะมันอะมันนั่นแหละ

เกิดฉันที่ผ่านมาไม่เห็นมีอะไรอย่างนี้เลย
เกาหลี เอาเหรออยู่เกาหลี

ให้พรที่ส่งมาย้อนกลับไปหาพวกคุณด้วยนะคะ

ประกาศแจกไม้กอล์ฟแสนรักให้กับเด็กที่
ที่จะเรียนก๊อฟน้องนายเขาเป็นแชมป์ก๊อฟ
เอาละครับมาเรื่องนี้เลยเมื่อกี้กำลังพูดดื่มดื่มก่อนไหม

จะได้แข็งแรงขับลง
ขับลม ข้างในอุ่น
ใช่ นี่ถ้าไปนิวยอร์กนี่ต้องดื่มซะหน่อย

เพราะว่าหนาวมากที่นู่นจะได้อุ่นดื่มน้ำขิง

มีคนถามเยอะมากว่าพี่ม้าทำอะไรมั่ง

วันนี้มันก็มีวันนี้ไปแถลงข่าว

นี่วันนี้ไปแถลงข่าวละครของมหาวิทยาลัย

กระทรวงสาธารณสุขออกหนังสือเวียนแล้ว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

ทรัพย์สินของทางราชการเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่หก
มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลังเกิดข้อถกเถียงในสังคมนะครับ
กรณีห้ามมีให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะฮะนำโทรศัพท์มือถือเนี่ย
มาชาร์จไฟในสถานที่ราชการนะครับทั้งเป็นการยากในการปฏิบัติด้วยนะครับ
หรือแม้แต่สังคมอยู่ยากนะฮะเพราะในการทำงานปัจจุบันเนี่ย
ต้องพึ่งพาโทรศัพท์มือถือในการติดต่อเอ๊ะทำไมถึงเพิ่งคิดได้
ทั้งนี้นะฮะจะทำหนังสือขอความถามความเห็นนะฮะ
จากทุกฝ่ายว่าสามารถปฏิบัติได้จริงหรือไม่ ส่วนที่มีการแจ้งในประกาศนั้นนะครับ
คุณผู้ชมครับเพื่อต้องการบอกให้ระมัดระวังในการใช้ทรัพย์สินของทางราชการ
ตามที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติระบุนะครับ
อีกทั้งนี้นะฮะที่ผ่านมาเนี่ย ภายในกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ย
เคยได้รับการร้องเรียนนะครับว่ามีการนำรถยนต์มาจอดทิ้งไว้
ญาติหรือว่าคนไข้ไม่ได้รับความสะดวกสบายในการใช้บริการ
หรือการนำรถยนต์นะฮะมาล้างในสถานที่ราชการด้วย
คือเรื่องล้างรถอะไรมันคนละประเด็น
ใช่อันนี้เสียบ เสียบเสียบปลั๊กเนี่ย ไอ้ประเด็นเนี้ย เสียบปลั๊ก
ชาร์จโทรศัพท์เนี่ยเพราะว่าหลายคนก็ถามมาอย่างคุณหมออย่างอะไรอย่างนี้
บางทีก็ต้องใช้โทรศัพท์ในการติดต่อ
ถูกไหมฮะว่าคนไข้เป็นยังไงคนไข้อย่างนั้นอย่างนี้
ขอแบบที่ฉุกเฉินขอ แล้วแบตหมดชาร์จไม่ได้
เสร็จปุ๊บต่อไปคนไข้มีเอ็กซิเดนเกิดขึ้น

ในกระทรวงเขาอาจจะไม่ต้องเป็นเรื่องคนไข้มั้งไม่ใช่โรงพยาบาลนะป่ะ แต่เขา
เขาไปถึงตรงนั้นเลยไงเขาไปถึงตรงนั้นเลยไงพี่
คือตอนนี้เขาได้ยกเลิกแล้วก็ดีแล้วนะฮะ
คือแต่ที่แปลกใจคือทำไมใครคิดขึ้นมาได้
สงสัยว่าเสียบจนกระทั่งค่าไฟมันเพิ่มเป็นเยอะขนาดไหน
เพราะจริงแล้วมันกี่บาทเองน้อยมากนะเขาคำนวณมาแล้ว
ไอ้ชาร์จแบตเนี่ย
ไม่ถึงร้อยบาทหลักสิบอะหลักสิบ
ก็นั่นไงคือมันก็แปลกนะ

ไม่รู้หรือว่าคงจะไปเสียบกันเป็นพันเครื่อง

คงหมดทั้งกระทรวง

ที่เราแบบว่าเล่นหวยกันแล้วเอ้ยไม่ใช่ซื้อลอตเตอรี่

มาดูนี่ค่ะแจ็คพอร์ตหวยพาวเวอร์บอลแตกแล้ว

คนเดียวครับใช่ครับ

มันคือหวยพาวเวอร์บอลเป็นลอตเตอรี่รายใหญ่
เมื่อคืนวันเสาร์ที่หกมกราคมนี้นะคะ
เลขที่ออกนั่นคือ สิบสอง ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบสาม และหกสิบ
หมายเลขแจ็คพอร์ตของเขาคือ ยี่สิบหก
และผู้ที่โชคดีนั้นมีอยู่คนเดียวที่เห็นหน้าเขาอยู่เนี่ยนะคะ

ไป ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์
หรือว่า สิบแปด สิบแปด ล้าน สิบแปด ล้านบาท

เหตุที่เงินรางวัลลอตเตอรี่เขาสูงขนาดนี้นะ
เพราะว่ามันสะสมมาสะสมเรื่อยจนถึงห้าร้อยเจ็ดสิบล้านดอลลาร์เนี่ยนะฮะ
เพราะไม่มีคนถูกรางวัลมาตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้ว

ตอนนี้ก็เป็นก้อนใหญ่อันดับเจ็ดในประวัติศาสตร์ลอตเตอรี่อเมริกันแล้วค่ะ
มีคนดวงดีถูก หก ตัวนะคะ ก็คือหมายเลข ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบเก้า ห้าสิบเก้า เจ็ดสิบ และ สิบ
ถูกคนเดียวเหมือนกันอยู่ที่รัฐฟอริดาของทางสหรัฐเนี่ยนะฮะ
ได้รับเงินไป สี่ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์หรือว่า สิบสี่ ล้านกว่าบาท

เศษของเขาคือ สิบสี่ล้าน สิบสี่จุดสี่ร้อย อ่านยังไงวะเนี่ย สี่ร้อยเออฮะ
หนึ่งสิบสี่ล้านใช่ไหม

ร้อยพันหมื่นหนึ่งหมื่นสี่พันล้านบาท

ใช่ เป็น เมกะ ไงโอ้ย หมื่นสี่ พันหนึ่งหมื่นสี่พันสี่

สำนักลอตเตอรี่ ของของที่เขาถูกเนี่ยนะคะอยู่ซื้อลอตเตอรี่จากร้านพวกที่เขาซื้อเนี่ยคือซื้อจากร้านไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วเนี่ย
แต่ผมสงสัยหน่อยคนที่ถูกเนี่ยเขาไปหยิบลอตโต้ของครูปีชาไปหรือเปล่า

ครูปีชาอาจจะทำหล่นอยู่ที่อเมริกา ของเขาเป็นแบบว่าถูกกันแบบว่าเปิดเลย
ไม่ใช่ต้องซื้อแล้วก็ซื้อแล้วก็เปิดได้เลย
บ้าสิ มีปัญญาไปเหรอวะ ไม่รู้เหมือนกัน
นี่เขาขายอยู่ฟ้องนะเขาฟ้อง
ที่ถูกไปเนี่ย สิบแปด หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่ารางวัลที่มากที่สุดในประวัติศาส
คือเมื่องวดเมื่อปีห้าเก้านะฮะสิบสามมกราปีห้า
ถูกไป ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท

หรือว่า สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท

ก็มีโอกาสถูกประมาณหนึ่งในสามร้อยกว่า
ก็สูงนะสูงนะสามร้อยล้านกว่า
แต่ก็คือถูกทีอย่างนี้ถูกอย่างนี้เลยอะ
ใช่ก็จะทบ ทบไว้ เจ๋งอะ เออของเรา

งวดนี้มันก็ต้องของเราก็ต้องมีถูกทุกงวด ที่แบบ

ผูกเป็นชุดไง นั่นมันไม่ใช่แล้วผิด แล้วผิดด้วย ไม่มีตามกฎหมายไม่มี เดี๋ยวนี้ ไม่มีไม่มีแล้วนี่ เมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนมีเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
แต่นี้เขาไม่สะสมแล้วก็จบงวดไหนงวดนั้น เออ หนูถ้าสะสมนี่ขายดีอีกบานเลยนะ ใช่ก็ต้องสะสมหน่อยนะเพราะว่าได้เอาตังค์เราไปเยอะ ๆซื้อทุก ก็นั่นไง แค่ ก็เราสารแหน่เล่นเอง ซื้อเองช่วยไม่ได้ ซื้อลอตเตอรี่
ถือว่าช่วยรัฐไป แต่ก็ดูสิอย่างเงี้ยเอาภาษีเราไปนี่ยังไม่ยอมให้เสียบชาร์จแบบใน โรงพยาบาลในอะไร
ผมอนุญาตเงินภาษีพวกเรา เขาให้แล้วเขาให้แล้ว
ไปซื้อ หวยที่ฟลอริดา มานี้ถ้าอยากจะแต่งงานนะที่ประเทศอังกฤษนี่นะ ห้ามไปสาย ชี้มาที่หนูทำไม
เพราะถ้าเป็นสายนี้จะโดนปรับเลยทันทีเพราะว่าในลักษณะแบบนี้เนี่ยเจ้าสาวชอบมาสายอยู่ตลอดเวลา
อ้าวเจ้าสาว แต่งตัวไง
ใช่นะบาทหลวงจรเคอร์บินแห่งคริสตจักรอังกฤษเนี่ยนะครับ
เริ่มวางนโยบายคิดค่าปรับเนี่ยหนึ่งร้อยปอนด์หรือว่า สี่พันสามร้อย บาทเนี่ย
อืม หากเจ้าสาวเนี่ย สาย เกินสิบนาที นะ โดยที่มาแบบล่าช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โห งามหน้านะนั่น น่ะ โอ้โห อายอะ
หลังจากที่ประสบกับเหตุการณ์เช่นนี้เนี่ยนะคะต้องขอบอกเลย
คุณพ่อบาทหลวงก็บอกว่าก็รู้สึกไม่ค่อยดีหรอก
แต่เรากลัวที่จะกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติตามปกติกันไป

หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งร้อยปอนด์

เอาไปให้พวก ควาย เด็กเบล

โอ้โหมันเกิดปัญหารถติดจริงมาไม่ได้

ปีใหม่ว่าปีใหม่จะไม่พูดอะไรไม่ดี

แต่วันนี้อดไม่ได้ภาพมันสวยไงแล้วมีซิมอะ
วันเกิดฉันน่ะฉันไปทำบุญบ้านน้องจ๋า
มาถามแล้วเมื่อเช้าส่งมาถามกันใหญ่เลย
เดาถูกนะเพราะเห็นจากลักษณะซิมมันจะไม่ค่อยเหมือนกัน

สีขาวดำเพราะว่าขอบมันจะเป็นสีที่เขา รู้เลยใช่ใช่ ใช่ ไม่ได้ สีของเขา สีอะไร นะ ภาษาฝรั่งเศส ฝรั่งเศส ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า พี่หนุ่ม ขออีก ข่าวหนึ่ง ขอคุณอีกข่าวหนึ่ง ครับ เอาตัดไปพี่ อะไรกันผมอีกเหรอ เรื่องนี้เรื่องผี เรื่องผีเล่าให้ฟัง
หนุ่มกู้ภัยคนหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาอยู่ที่บ้านฉาง

บอกว่าเขาไปเฝ้าไร่ในช่วงดึกนะครับ
ได้ยินเสียงคนพูดเอะโวยวายเป็นภาษาจีน

ก็เลยเข้าไปดูปรากฏว่าไปเจอดีคุณผู้ชมครับ
นี่เป็นห่วงซุ้ยปล่อยร้างอยู่กลางป่า
ชาวบ้านในระแวกเนี่ยเขาบอกไม่มีใครกล้าเฉียด

ก่อนหน้านี้นะครับนายสมพรบัวกระท้อนแก้ว

อายุห้าสิบสี่ปีนะฮะเป็นคนบ้านฉางอยู่ที่ระยองเนี่ย

ตัวเองนั้นเป็นอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิพุทธธรรมสงเคราะห์บ้านฉางนะครับ
มีบ้านพักอยู่ที่ชุมชนภูดรแล้วก็คอยเฝ้าไร่เฝ้าวัวให้กับคนรู้จักนะครับ
โดยจะคอยเวียนนะครับมาดูความผิดปกติเป็นประจำทุกคืน
แต่คืนที่ผ่านมาประมาณสักตีสองกว่าคุณผู้ชมครับ
ได้ยินเสียงเออะโวยวายคล้ายกับคนตั้งวงร่ำสุราบริเวณท้ายไร่

ทีแรกเนี่ยนะนึกว่าคนงานยังไม่กลับกัน
ก็เลยเดินไปดูปรากฏว่าไม่มีใครอยู่
ก็หันซ้ายหันขวาสักพักหนึ่งได้ยินเสียงอีกแล้วอยู่กลางป่ารวมทั้งมีเสียงพูดเป็นภาษาจีนจับใจความไม่ได้ เพราะเชื่อว่าถึงจับได้ ป่าจริงอะ
ด้วยความสงสัยนะครับว่าจะเป็นกลุ่มใดหรือว่าใครมาตั้งวงกินเหล้ากลางป่า
ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์วิบากเข้าไปในป่าถึงกับขนหัวลุกสู้เลยนะครับ
ปรากฏว่าเป็นห่วงซุ้ยนี่ไงนะฮะนี่นะฮะเป็นหลุมศพคนจีน
ถูกปล่อยร้างเอาไว้จนแทบขับออกมาไม่ทันเลยนะครับ
ซึ่งเรียกว่าเป็นกู้ภัยที่เก็บศพมามากมาย

คิดว่าเนี่ยเขาเพิ่งเจอดีครั้งแรก

ได้ยินแล้วก็เห็น เหมือนโกงโกงกันอยู่

จากการสอบถามชาวบ้านในระแวกดังกล่าวคุณผู้ชมครับก็มีคนก็ พูดกันนะ ครับว่าอ้าวมีใกล้
ตรงนั้นเป็นเพียงหลุมศพคนจีนที่มีมานานแล้ว
โดยมีอยู่หลุมเดียวกลางป่าด้วย

สภาพเนี่ยถูกปล่อยทิ้งร้างมานาน

แต่แปลก ที่ของเขา หรือว่าที่ของเขา
แต่แปลกที่ว่าอยู่หลุมเดียว

มีเพื่อนไม่ใช่ก็มันคงจะฝังไปหลายคนแล้วไง

เขาบอกอย่างนี้ชาวบ้านหาของป่าแถวนั้น
ก็มักจะไปเจอสิ่งลี้ลับต่างนานาบริเวณนี้นะครับ
ยิ่งเวลากลางคืนไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปใกล้
เพราะไม่อยากเจอดีแบบหนุ่มกู้ภัยรายนี้นะครับ
ล่าสุดนายอุทัยสาวมั่นที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน
พร้อมด้วยชาวบ้านแล้วก็นายสมพรได้เดินทางไปที่สุสานแห่งนี้

พร้อมกับได้ร่วมกันนะฮะทำความสะอาดสุสาน

นายอุทัยก็ได้มีการกล่าวนะครับว่าสุสานนี้เนี่ยสร้างมามาสัก สี่สิบ ปีแล้ว
เป็นเจ้าของเรียกเป็นเจ้าสัวรายหนึ่งในกรุงเทพ
นะครับช่วงแรกเนี่ยลูกหลานมาไหว้สักการะ
แต่หลังเนี่ยไม่มา
ที่ดินของเจ้าสัวนะเนี่ยใช่ไหมคุณ
แต่ชาวบ้านที่ทำสวนทำไร่ใกล้เคียงเนี่ยก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้

ก็เลยลกร้างนะฮะเขาบอกว่าครั้งนี้พวกเขามาทำความสะอาด
ก็มีความเชื่อว่าทำความสะอาดให้บ้านของเขาที่เขาอยู่เนี่ย

คือไม่มาทำประโยชน์อะไรในผืนดินเลยก็มีแต่ฮวงซุ้ยเท่านั้น
ใช่ก็ถ้าเกิดว่าไปขัดห่วงทรงห่วงซุ้ยอะไรยังไง

ผมจะไปอุดหนุน สลากกินแบ่งรัฐบาล
พูดออกมาได้เต็มปากเต็มคำ

ช่วงหน้าลีน่าจัง

ฟังนางแล้วบางทีก็น่าสงสารเหมือนกัน

เดี๋ยวผมมีผมมี

ก็อย่างที่เราทราบข่าวไปแล้วนะ
ว่าลีน่าจังออกมาพูดว่าอ้ำ

คนอะไร พูดถึงเขาจะไม่ได้แต่งงแต่งงาน

กิฟลีน่า กิฟด่าก่อนป่ะ

คุณอ้ำกับต่อไปคุณหนิง
กราบขออภัยคุณปุ๊กลุกแฟนคลับผู้จัด

ดาราทุกคนประชาชนทั้ง
ประเทศที่รักแอมเป็นเกือบร้อยล้านคน
ไม่ถึงร้อยล้านนะในประเทศเรามีแค่หกสิบ
กว่าล้าน ไม่ถึงเจ็ดสิบประมาณหกสิบเก้าล้านคนตอนนี้
มีเขาส่งไลน์เข้ามาบอกเนี่ยบอกว่า
ทำไมลีน่าจังถึงชอบออกมาด่าแล้วก็ออกมาขอโทษ

แล้วเวลาตอนออกมาขอโทษนี่ดูเศร้ามากเลยเนอะ

แล้วก็นางก็บอกว่าจริงแล้วก่อนหน้านี้
คือทางสื่อเองก็เอานางไปพาดพิง

บอกว่าเนี่ยตอนนี้ตนก็เลยป่วยหนักมากเลย
หลังจากที่กลับมาจากญี่ปุ่นเพราะว่าอากาศมันหนาวมาก

ไม่ทุกวันนี้ดูทุกวันนี้ดูสกปรกมาก ไม่กล้าพูด ก็ไม่ได้สะอาดสะอ้านหรอกแต่ตอนนี้วันวันเกิดไม่พูดไม่พูด ดูสกปรกสกปรกสกปรก ขอพูดวันถัดไป นางก็กลับมาเพราะว่าหนาวมากนะหนาวแบบ
เข้ากระดูกเลยทีเดียวแล้วก็ไอมีน้ำมูกไหล ปวด หัวแทบจะระเบิด รู้สึกผิดมาก โอ้โหไม่ ต้อง นางอุจจาระแตกนะนางว่านะ หมายถึงว่าจากการจากข่าวนี้หรือว่าสุขภาพไม่ดี ที่แบบว่า นางป่วยเนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะที่จัดรายการ นางป่วย

ไม่แต่ว่าที่พูดไปเนี่ยมันไม่ได้ติดตลกนะ
คือมันแบบว่า อะไรนะ พูดอะไรพูดให้มันคิดหน่อย

ไม่มีผัวอะไรแล้วไปยืนต่อคิวซื้อผัดไทยอะไรนั่นน่ะ

เป็นซุปตาทำไมต้องไปต่อคิวซื้อ

ผมเข้าใจถ้าเกิดว่าจะออกมาพูดหรือ
แต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบเลยคืออะไรรู้ป่
สิ่งเดียวเลยคือทำไมต้องเรียกจิกหัวทุกคน

ถ้าจะออกมาพูดว่าโอ้ยเนี่ยคุณอ้ำ
ดูซิไปต่อคิวอย่างฉันเองยังมีแฟนไปซื้อให้คุณอ้ำอย่างนี้เข้าใจได้ไง

ไม่เขาพูดอย่างนี้ให้มันแบบถึงพริกถึงขิงไง

งั้นมาดูเรื่องหวานของเวียกับเบลล่านะ
สุกลวัฒน์และเบลล่ารานีขยันมีภาพแสดงความสวีทออกมา
ไม่ว่าจะเป็นในไอจีของแต่ละฝ่ายนะคะ
ล่าสุดนะคะเวียและสาวเบลล่านั้นควงคู่ไปรับงานพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่ง
แววมาว่าค่าตัวทั้งคู่นั้นสูงลิฟไฟปะหนอกว่า สิบ ล้านบาท

แฟนก็ตามเข้าไปฟินกันรัวดีต่อใจกันทั่วหน้า
ก่อนหน้านี้ทั้งคู่นั้นควงคู่ไปออกงานอีเวนต์ก็รับค่าตัวที่ออกอีเวนต์นะคะ
ก็กว่าครึ่งล้านก็คือห้าแสนกว่าบาท

เรียกว่าเป็นคู่ที่ยิ่งเปิดตัวยิ่งปังนะคะ
อันนี้เปิดตัวจริงแล้วกระแสก็คือชื่นชม
ไม่มีออกมาแบบอี้อ้าหมั่นไส้เลยนะ
เออรักไข้เอ็นดูกันหมดเลยก็น่ารัก

นะ เยอะนะพี่

คุณแม่คะใครเหมือนคุณแม่รีวิวทุกวันงานคือไม่หยุดเหมือนกันนะคะ

อันนี้ก่อนหน้านี้เขาเห็นไหมคุณแม่ กำลังจะมีอีกอันหนึ่งด้วยแล้วด้วย

ไงเออหาคู่ดิหาคู่ดิหาคู่

สินค้าซีซัวเลย คู่กันน่าเกลียด

คุณเชียร์คุณเชียร์ที่คำพร

เมื่อนาฬิกาเรือนหรูนะฮะถูกโจรกระชากไปต่อหน้าต่อตานะครับ

สำหรับนางเอกสาวเชียร์ที่คำพรนะครับ
โดยสาว เชียร์ได้มีการเปิดใจถึงเรื่อง ดังกล่าวนะครับ เฮ้ย มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
ขณะเดินเล่นอยู่ในห้างแฮรอทนะครับ
อังกฤษเนี่ยเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับ
โดยหลังเกิดเหตุนะครับตนพยายามจะวิ่งตามไปนะครับ
แต่ว่าจับคนร้ายไม่ได้ทำให้ได้ แต่ทำใจ
ถือเป็นการฟาด นาฬิกาเป็นล้าน

ตอนไปอยู่อังกฤษนะถูกกระชากนาฬิกาไปจากข้อมือตัวเอง

เชียร์วิ่งตามอยู่นะฮะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ

เพราะมันเป็นนาฬิกาที่มีมูลค่านะครับ
มูลค่าค่อนข้างจะเยอะหลักล้านนะฮะ
วิ่งตามเหมือนในหนังบู้เลยเขาว่างั้น

มีแต่คนบอกว่าวิ่งไปตามไปทำไมมันอันตราย
นะฮะก็แอบเศร้านิดนึงแต่ก็อย่างที่บอกนะครับ
เชียร์ว่ามันทำให้เราเนี่ยปลงได้หนึ่งข้อว่าสุดท้ายแล้ว

แต่ชีวิตเราเนี่ยสำคัญที่สุด

ให้โจรมันปล้นหรือยังไร

ไม่ต้องเลยอย่าแต่ง

คุณอย่าคิดว่าโจรมีแค่ในเมืองไทยนะ
โจรนี่มันอยู่ทั่วโลกนะบางประเทศ
เขาไม่ได้เป็นคนแบบอังกฤษหรืออะไรนะ
ไอ้พวกแบบลีภัยกันมาหรืออะไรอย่างนี้มันเยอะมากเข้าใจคำนี้ไหม
แล้วพวกที่มันต่อต้านการฆ่าฆ่าสัตว์ที่เอาหนังมาทำ

นางเอกช่องน้อยสีตบคนใช้ใครครับพี่หนุ่ม
เพราะว่าอย่ามาถามอะไรหนุ่มมากนะฮะ

เอ่ยชื่ออะไรนะฮะ วันนี้เขาไหว้นางเอกจอ
นางเอกจอไฮโซไฮโซเขาตบหนูเห็นนะ เออ จริงเหรอ แองจี้
ตรงนี้ก่อนที่มันจะแพร่งพลายจากปากเรา เรื่องยังไม่

วันจบไปกันใหญ่แล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าจะมา เป็นตำนานของ

พี่เสก ยังไงพี่เสก เสก เชิญ
ไม่มีใครกล้า เสก
คือ หนุ่มไม่ยอมอ่านพี่ม้าก็ไม่ยอมอ่าน
เมียวก็ได้เมียวก็ได้วันนี้วันเกิด
เสกโลโซนะคะจากที่ไปยิงปืนเสกสิบนัดนะคะยิงขึ้นฟ้า
แล้วก็โดนทุกหมายแล้วก็ไม่ให้ตำรวจเข้าไปจับ
ตอนนี้แล้วก็ตรวจฉี่ไปเจอสารเสพติดอีก

คุณเสกออกมาแถลงข่าวคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ยาวนะ
ชั่วโมงสามสิบนาทีนะคะดิฉันได้ดูตั้งแต่ต้นจนจบ
มีคุณชูวิทย์เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนถามตอบ

น้องอีฟที่อ๋อที่ท้องแล้วนะ
คุณเสกบอกว่าชี้แจงเรื่องการยิงปืนขึ้นฟ้าว่า
ปกติเวลาไปต่างจังหวัดพกปืนอยู่แล้ว
แล้วนักข่าวก็ถามว่าแล้วมีใบอนุญาตหรือเปล่า
ตอบว่าที่ผ่านมาเคยมีใบอนุญาตพกพา
และจะใส่ไว้ในรถเพื่อป้องกันตัวถ้าเวลาต้องขับรถนะฮะ
แต่ถ้าขึ้นเครื่องก็จะไม่เอาไปนางว่าอย่างนี้
ก่อนเกิดเหตุนั้นได้เคยไปที่วัดเขาขุนพนมนี้แหละ
ท่านเจ้าอาวาสก็ให้ไปเล่นคอนเสิร์ตการกุศลในเวลาครบ สองร้อยห้าสิบ ปี
เมื่อเล่นแล้วก็พกเอาปืนที่พกมาเนี่ยยิงแก้บน
เพราะว่าบนไว้ว่าอยากจะมีลูกชายนะฮะ

แล้วก็ท่านแล้วพอยิงเสร็จยิงฟังนะยิงเสร็จถึงไปบอกเจ้าอาวาสว่าผมไปยิงนะ

ดีว่ะเขาบอกว่าเขาดูแล้วว่ารอบข้างเนี่ย
ไม่มีบ้านคนเป็นวัดเป็นสนามกีฬาก่อนยิงก็มั่นใจว่าไม่โดนคน

เล้งเปิดเผยต่อว่าคนสนิทนั้นบอกพอกลับมา
พอยิงเสร็จคนสนิทบอกว่าจะมีตำรวจมาจับที่สนามบินนครศรีธรรมราช
ทำให้คนสนิทนั้นต้องไม่ขึ้นเครื่องขับรถมาส่งที่กรุงเทพ
และไม่สามารถจะเดินทางไปเล่นต่อที่หนองคายได้

ระหว่างนั้นทนายก็ประสานไปที่
พลตำรวจตรีวัญชัยเอกพรพิษ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
คือเล่นหนองคายเสร็จแล้วจะมาเล่นพัทยานะ

ขณะที่พันตำรวจเอกสิงห์สิงหเดช

นำกำลังตำรวจพร้อมหมายค้นมาที่บ้านตน
ตนพบพิรุธหลายอย่างคือไม่ให้ตรวจสอบหมาย
ไม่ให้ดูหมายค้นก่อนก็พี่อยู่ในบ้าน

ฉันจะโดนอะไรไหมเนี่ย โอเคโอเค ไม่โดนไม่โดน จัดไปเดี๋ยว ให้พี่ม้าเป็นโล่

แค่ระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงมันเร็วเกินไปมันดูมีพิรุษ
และยังมีการปีนและพังรั้วเข้ามาก่อน
ก่อให้เกิดความเสียหายและทรัพย์สินภายในบ้าน

อกจากนี้ยังขอขอบคุณตำรวจที่ดูแลตนเป็นอย่างดี
และเสียใจที่ตำรวจโดนโยกย้ายเพราะตน
ทั้งผู้กำกับสนคันนายาวและตำรวจที่นครศรีธรรมราช
ไม่คิดว่าตื่นมาจะเจอข่าวที่ทำให้เขาถูกย้ายรู้สึกไม่ดี
ระหว่างที่ให้สัมภาษณ์นะคะก็ไปเอายาที่บอกว่าตัวเองนั้นเป็นไบโพล่า
แล้วก็เป็นยานอนหลับเนี่ยเอามาให้ดูว่า
ก่อนวันเกิดเหตุนั้นกินเข้าไปทำให้ผลปัสสาวะออกมาเป็นสีม่วง
พร้อมกับกล่าวว่าเตรียมฟ้องกับตำรวจที่ระบุว่า
พบผลตรวจปัสสาวะเป็นยาเสพติด

คือถ้าแต่ถ้าตำรวจขอโทษก็จะเลิกแล้วต่อกัน
เพราะตนก็เป็นลูกผู้ชายพออันนี้ฉันฟังมาอันนี้ฟังมากับหู

ถ้าหากว่าแต่ถ้าตำรวจยืนยันว่าเสพยานั้นก็ขอสู้ในชั้นศาลต่อไป

และยืนยันจะไปพบตำรวจสนคันนายาวในวันที่ สิบสอง มกราคมนี้

ถ้าติดก็จะขอเลื่อน ถ้าขอถ้าถ้าถ้าถ้าขอเลื่อนขอได้ถ้าถ้าแจ้งก่อนได้นะ นั่นไง
แล้วกรณีที่ร้านอาหารบ้านสวนอะไรนั้นเนี่ย
บ้านสวนที่ก็โดนย้ายไงตำรวจสองท่านก็โดนย้าย

เขา บังเอิญไป เจอเนี่ย แต่แต่เสกมาสวนว่า นัดกันไป บังเอิญมา พี่พี่เสกออกมาบอ กว่านัดไปนัดไปพี่เสกไม่ปรึกษาใครเลย เจ้าของร้านออกมาบอกว่าอ๋อไม่รู้จัก กัน เสกบ อกรู้จะไม่บอก ผมรู้จักไม่รู้เลย นั่งคนละโต๊ะมีบิลคนละใบ
คงจะไม่ได้ก็บอกว่า รู้จักกัน เขา ดูแลผม ท่านดูแลผมดีเหลือเกิน นี่ไงคุยกันเสร็จแล้ว ย้ายไปนั่งร้องเพลงด้วย นั่นไงนั่นแหละ คือ
หน้าล่าสุดท่านพลตำรวจโทชานเทพเสสเวชผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบาลบอกว่าการกระทำของ
เจ้าหน้าที่นั้นเป็นไปตามขั้นตอนทุกอย่าง
เป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมายมีทั้งหมายค้นและหมายจับ
รวมทั้งมีพยานหลักฐานชัดเจนว่าผู้ต้องหานั้นอาศัยอยู่ภายในบ้าน
หลังดังกล่าวขณะนั้นคุณเสกอ้างว่าขอให้ตำรวจรอทนายความก่อน
ยืนยันว่าจำเป็นต้องรอเพราะทนายความเดินทางมาถึงแล้ว

ได้คุยกับตำรวจแล้วแต่คุณเสกไม่ยอมออกมา
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องปีนเข้าไปนะฮะบุกเข้าไป จับกลุ่ม อืม
ถ้าหากคุณเสกเห็นว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ
ก็ให้ฟ้องร้องเจ้าหน้าที่ได้ทันทีโอ้โหแรงปะล่ะ
ส่วนผลตรวจนั้นคุณเสกบอกว่าไม่ได้เสพ

แพทย์ได้จำแนกและยืนยันชนิดของสารแสบ
สูบเสพ แสบแสบไม่แสบนะเสพ เสพเสพ

ในการที่คุณเสกอ้างว่ามาจากการรับประทานยาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ
และยารักษาโรคไบโพล่าหรือตำรวจไม่พบของการหรือไม่พบของกลางการใช้อุปกรณ์เนี่ย

เดี๋ยวผมฟังผิดยาเพิ่มสมรรถภาพสมรรถ

ก็มีเมีย เยอะ บำรุงผิวมั้งมึง แหม ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ หมั่นไส้ความซื่อของคุณหนุ่มขอโทษค่ะ เหรอ ฮะ ฮะ

อืมทำไมต้องกิน คงบำรุงผิวค่ะคุณ
เหรอวันเกิดเขาห้ามนะ น้องตากล้องบอก
แต่กล้องบอกว่าวันเกิดขอโทษครับคุณผู้ชมอย่าว่านะ
เป็นสิทธิ์ของคุณเสกแต่หลักฐานทุกอย่างชัดเจนในผลการตรวจร่างกายของคุณเสกอยู่แล้ว
โดยขอให้สารรวมถึงสังคมเป็นผู้ตัดสิน
ส่วนเรื่องพระที่คุณเสกบอกว่าตำรวจไปบอกว่าเขาไปหาว่าเขาหล่อแล้วก็บอกว่าพระเป็นเพชรเนี่ย

อันนี้นะบอกเป็นการพูดคุยที่คุณเสกบอกเองว่าอยู่พระกลายเพชรขึ้นมา
ตัวเองก็รับฟัง พยักหน้า
ตำรวจก็เป็นคนบอกว่าเสกมันก็บอกว่าเนี่ยผมทำให้มันเป็นเพชรขึ้นมา
ก็คุณเสกบอกแต่คุณเสกไปบอกว่า
ตำรวจก็งงแล้วก็จับพระพลิกจะเล่นไหน

ปรากฏไม่ใช่ตำรวจบอกนี่พระ
ตอนสัมภาษณ์ก็ออกมาให้ดูว่าผิวจากที่เป็นหินหรืออะไรเนี่ย
มีประกายขึ้นมาเหมือนกับเปลี่ยนเปลี่ยนสารเป็นเป็นเพชรได้
ก็คล้ายนี่ไงพระธาตุอะ
ที่บางทีเราบูชาอะไรก็จะเกิดขึ้น

คราวนี้เขาจะฟ้องตำรวจนะเขาบอกเขายังไม่ได้หลอนนะ
ถ้าพี่อยากจะรู้เป็นไงพี่ต้องลองเข้าอยู่ในโลกของคุณเสกดูหน่อย

คือทุกอย่างที่คุณเสกพูดมา
จะไม่เหมือนกับที่ที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ

ใช่คือเรียกว่าตอนนี้
เพราะฉะนั้นข่าวนี้เราจึงยังสรุปไม่ได้แล้วเราก็จะไม่สรุป
เรายังไม่สรุปว่าจะมาเสนอเป็นระยะระยะ
นะคะ แต่เมื่อกี้ผมจะถามทางไลน์นิดนึงก็ส่งมาบอกว่า

สะอ้าน เออเขาบอกวันนี้ดูเป็นผู้ดีเนอะแล้ววันอื่นๆนี่คือ

นายนพัฒน์หัวใจหล่อมากประกาศแจกไม้กอล์ฟแสนลักษ
ให้เด็กที่ขาดทุนทรัพย์นะครับ
เรียกว่าหล่อจริงแล้วก็จิตใจเนี่ยดีอีกต่างหากนะครับ
สำหรับพระเอกดาวรุ่งนะฮะน้องนายนพัฒน์เสียงสมบูรณ์นะครับ
ชัดซึ่งเจ้าตัวนะเคยเล่าในรายการต่างนะครับว่าชอบเล่นกอล์ฟตั้งแต่เด็กนะครับ
กีฬาเพศนี้ต้องมีค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับตอนนั้นคุณแม่ทำงานหาเงินคนเดียว
แต่โชคดีที่นายเนี่ยได้รับโอกาสแล้วก็แรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะครับ
ปัจจุบันนะครับแม้จะก้าวเข้ามาสู่วงการเป็นพระเอกเต็มตัว
เจ้าตัวก็ยังหาเวลาไปเล่นกอล์ฟอยู่เสมอนะครับ
ด้วยใจรักกีฬาขนาดนี้นะฮะแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของเด็ก
ด็กเนี่ยเพราะว่าเคยขาดมาก่อน จึงประกาศส่งต่อไม้กอล์ฟแสนลักนะครับของตนเอง
ให้กับเด็กที่รักการเล่นกอล์ฟเช่นเดียวกัน
โดยมีการระบุข้อความนะครับว่ามาส่งต่อฝันครับ
ฝากบอกต่อกันด้วยนะครับตอนเด็กกอล์ฟเป็นกีฬาที่ผมรักมากนะครับ
และมุ่งมั่นที่จะเล่นมันให้ดีนะครับ
ใจรักแต่ขาดทุนทรัพย์นะครับเพราะกอล์ฟเนี่ยเป็นกีฬาที่อุปกรณ์ราคาค่อนข้างจะสูง
วันนี้สำหรับน้องที่มีความฝันและความมุ่งมั่นนะฮะที่จะเล่นกีฬากอล์ฟนะครับ

ผมอยากให้น้องที่ขาดแคลนอุปกรณ์ก๊อฟเนี่ยนะครับ

ความฝันอนาคตคืออะไรถ่ายรูปกระดาษ

ใครคือนางเอกจอจานทุบตีแม่บ้าน

นี้หนุ่มไม่มา หนุ่มไม่มาหนุ่มไม่ พรุ่งนี้ดิฉันก็ไม่มา
มดดำทุกวันนี้ผมจะบอกให้ทิ้งท้าย

ไอจีเขาหัวหวาน

ขออภัยถ้าหากว่าพูดอะไรไม่เหมาะสมไปนะคะ

สวัสดีค่ะ